ส่วนเรื่องของกรณีที่หนุ่มจักรยายนรับจ้างไปปล้นแท็กซี่
แล้วก็ยิงคนขับรถแท็กซี่จนเสียชีวิตล่าสุดทางตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะซึ่งจากการตรวจสอบประวัติยังพบว่า
เคยก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่ย่านสำรงเหนือมาแล้วด้วยค่ะ นายนฤพลกิจนิยมอายุ สามสิบห้า ปี ถูกตำรวจภูธรบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังใช้ปืนยิงนายอาคมบุปผาลาอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับรถแท็กซี่เสียชีวิตหลังโรงพยาบาลบางนาห้าเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเพียง สาม วันในการแกะรอยผู้ต้องหา จนสามารถจับตัวได้ ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในปากซอยแพร่กษา
ก่อนจะขยายผลตรวจค้นในบ้านพักและพบของกลางที่ใช้ในวันก่อเหตุ เจ้าตัวประกอบอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
อ้างว่าต้องการชิงทรัพย์เท่านั้น แต่ว่าผู้ตายพยายามหลบหนี ปืนจึงลั่นไม่ได้ตั้งใจยิง
หลังก่อเหตุได้ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวอินเดียที่ขายไอศครีมผ่านบริเวณนั้น จากนั้นก็ไปโกนผมเพื่ออำพราง และอ้างกับครอบครัวว่าอากาศร้อน
จากนั้นก็ยังขับไปขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถูกจับค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาเคยใช้ปืนกระบอกเดียวกันก่อเหตุยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านตรวจในย่านสำโรงเหนือช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วด้วย
ตอนนี้ก็ได้คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ